ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มันสลดหดหูใจ
ที่จังหวัดพัทธลุงนะคะเพจอีซ้อขยี้ข่าวโพสต์เอาไว้
เด็กผู้ชายอายุหกขวบค่ะอยู่กับแม่แท้และพ่อเลี้ยง
เด็กคนนี้ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ไม่ยอมพาไปส่งโรงพยาบาล ทายาให้ทิ้งยาเอาไว้ให้ อืม
แล้วตัวเองก็ออกไปทำงานกันทั้งแม่ทั้งพ่อเลี้ยงนะ
คือเด็กถูกทำร้ายจนไม่สามารถขยับตัวไปหยิบยามาทาให้ตัวเองได้
คือเด็กขยับร่างกายไม่ได้เลยด้วยซ้ำได้แต่นอนอยู่บนที่นอนนะคะ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าคืนวันที่สิบสองธันวาคม

ใช่ค่ะได้ยินเสียงเด็กร้องออกมา เขาก็พยายามจะไปช่วยแต่ไม่รู้จะเข้าไปยังไง
เดี๋ยวจะหาว่าบุกรุกบ้านคนอื่น เด็กร้องอยู่เป็นชั่วโมงแล้วเสียงเงียบ ครับ
เพื่อนบ้านเลยรอเช้าวันถัดไป แม่เด็กกับพ่อเลี้ยงเด็กออกจากบ้านก็เลยเข้าไปหา ครับ
ตะโกนถามตะโกนเรียกตอนแรกไม่มีเสียงตอบรับนะ
สักพักเด็กพยายามจะเปล่งเสียงออกมาป้าช่วยผมด้วยผมเจ็บ
โอ้โห ก็เลยไปช่วยถามว่าน้องเขาเจ็บตรงไหนอย่างไรบ้าง
ท่อนล่างของน้องค่ะคุณผู้ชมมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมด
ก้นมีแผลกดทับ ขาข้างซ้ายหักนะคะ
อวัยวะเพศเน่าเลยค่ะไม่รู้ว่าโดนทำอะไรบ้าง
รูทวารมีร่องรอยคล้ายถูกของแข็งยัดใส่ ครับ
ที่สำคัญนะคะจากเด็กที่เคยแข็งแรงตอนนี้ผอมมากเดินไม่ได้เลยค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กวัยแค่หกขวบเนี่ยนะคะ
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายขนาดนี้แล้วทำไมแม่แท้ถึงปล่อยไว้
คือตรงก้นตรงสะโพกเป็นขนาดนี้เขา เป็นแผลกดทับแบบนี้ค่ะ
จนน้องขยับไม่ได้จริงจริงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลควนขนุน
อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงครับขอเรียกน้องว่าน้องเบก็แล้วกันนะคะ
เป็นนามสมมุตินะคะน้องหกขวบตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพัทธลุง
ยังต้องรักษาตัวอยู่ครับคนก่อเหตุตำรวจเรียกมาสอบปากคำแล้ว
คนก่อเหตุก็คือพ่อเลี้ยงนี่แหละค่ะ นายกัมปนาศโกแหละอายุยี่สิบหกปี ครับ
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยขยายความเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีแต่เรามาดูตั้งแต่ต้นเรื่องเลยค่ะ
เพื่อนบ้านซึ่งเป็นพลเมืองดีนะคะไปช่วยน้อง
คือเราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าที่เป็นจุดเกิดเหตุ
คือไม่มีใครอยู่นะคะตอนนี้ประตูห้องก็ล็อกเอาไว้จากด้านนอก
ปิดม่านเอาไว้หมดเลยมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างหนึ่งคันจอดอยู่ข้างห้องเช่า
นี่คือหน้าห้องเช่าเป็นแบบนี้นะคะ คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้าน ครับ
ซึ่งเป็นพลเมืองดีแล้วเข้าไปช่วยน้องเบย์ค่ะขอเรียกเธอเป็นนามสมมุติเหมือนกันก็แล้วกัน
เรียกเธอว่าคุณกวางนะคะ คุณกวางบอกว่าเด็กอยู่กับแม่แท้ๆค่ะ
แต่มีพ่อเลี้ยงอยู่ด้วยกลางดึกสิบสองธันวาคมได้ยินเสียงน้องเบร้องอยู่เป็นชั่วโมง
แต่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เพราะว่ามันเป็นบ้านคนอื่นอะ
แล้วเขาก็ล็อกประตงประตูเลยตัดสินใจคุยกันกับเพื่อน
ปรึกษากันว่าถ้าปล่อยไปเด็กอาจจะตายได้นะ
เพราะว่าเสียงเด็กร้องเป็นชั่วโมงแล้วมันเงียบไปเลยอะ
รอจนเช้าเช้าอีกวันหนึ่งแม่ของน้องเบไปขายปลาในตลาด
พ่อเลี้ยงของน้องเบย์ก็ขับรถออกไปรถบรรทุกขนของ
เพื่อนบ้านเลยตัดสินใจเข้าไปช่วย ตะโกนเรียกน้องเบย์อยู่หน้าห้อง ครับ
ตอนแรกเงียบค่ะไม่มีเสียงตอบสักพักหนึ่งน้องเบย์พยายามจะเปล่งเสียงออกมา
ป้าช่วยผมด้วยผมเจ็บ ผมหิวโอ้โห
พลเมืองดีคนนี้นะคะที่เป็นเพื่อนบ้านก็เข้าไปช่วยเลย
น้องเดินไม่ได้คลานยังไม่ได้เลยค่ะ

คือเพื่อนบ้านอีกคนที่เข้าไปด้วยเนี่ยเป็นลมเลยนะคุณผู้ชม
พอเห็นบาดแผลและรอยฟกช้ำของน้องเบย์สุดท้ายตำรวจก็พาน้องส่งโรงพยาบาลค่ะ

ประตูมันแง้มอยู่ข้างในอะแล้วก็ก็บอกว่าออกมาข้างนอก
แต่เขาบอกก็ออกไม่ได้ ก็เดินไม่ได้
ก็บอกให้การออกมาการออกมาก็บอกเขาก็การไม่ได้
ก็บอกว่าเป็นอะไรอะเขาบอกเขาเจ็บก็บอกเขาเจ็บก็หิว
คือมันไม่ได้กินอะไรมันเป็นวันแล้วนะ เด็ก
คือตอนนั้นเด็กมันหายใจแบบไม่มีแรงแล้วอะ

เราก็เออน้ำตาไหลเขาก็น้ำตาไหลนะเด็กนะ
แต่ว่าปกติเขาเล่นเขาเขาไม่ร้องนะเขาไม่มี
ขนาดเขาโดนตีขนาดนั้นเขายังไม่ร้องไม่ได้ยินเสียงร้องของเขาเลยนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับแค่นั้นแหละ
น่าสงสารเด็กมากค่ะจนไม่รู้จะบรรยายเป็นคำพูดยังไง
ว่าทำไมถึงทำร้ายเด็กได้ขนาดนี้
ต้องขอบคุณเพื่อนบ้านมากนะคะที่ไม่ปล่อย
ที่รอจนเช้าแล้วก็ตั้งใจเข้าไปช่วย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยว่าโอ้โหต้องขอบคุณเพื่อนบ้านนะ
ถ้าไม่ช่วยน้องไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไง
เพื่อนบ้านบอกว่าครอบครัวของน้องเนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาเช่าบ้านหลังนี้อยู่เมื่อเดือนพฤศจิกายน
จากการสังเกตก็คือทุกครั้งที่แม่และพ่อเลี้ยงไม่อยู่บ้าน
น้องเบย์จะน่ารักนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี
พอพ่อเลี้ยงกลับมาปุ๊บน้องเปลี่ยนไปเลย
วันไหนแม่น้องออกจากบ้านไปขายของก่อนแล้วน้องอยู่กับพ่อเลี้ยงกันสองคนเนี่ยนะ ครับ
พ่อเลี้ยงข่มขู่น้องให้ถอดเสื้อผ้า
ไม่รู้ทำไมแล้วพาน้องเข้าไปในบ้านคือไม่ให้ออกไปไหน
ข่มขู่น้องให้ถอดเสื้อผ้าอันนี้เพื่อนบ้านบอก
ทีมข่าวของเราคุยกับคุณตาของน้องนะคะ
คุณตาบอกว่าโอ้โห จริงๆแล้วลูกสาวกับนายกัมปนาทที่เป็นพ่อเลี้ยงคนนี้
เพิ่งคบกันได้สามสี่เดือนเอง
ไม่เคยยอมรับผู้ชายคนนี้เป็นลูกเขยเลยนะ
ก่อนหน้านี้ลูกสาวกับหลานชายอยู่บ้านผม
ผู้ก่อเหตุแอบมาหาลูกสาวช่วงที่ผมไม่อยู่บ้าน
ผมเคยทะเลาะกับลูกสาวถึงขั้นแบบจะตัดพ่อตัดลูกไปเลยนะ

ต่อมาหลานชายขาหัก
ลูกสาวอ้างว่าเด็กมันล้มเองแต่มารู้ทีหลังว่านายกัมปนาททำร้าย

แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วด้วย
แต่ปลายเดือนพฤศจิกายนลูกสาวกลับมาขนของ
พาหลานไปอยู่บ้านเช่ากับพ่อเลี้ยงคนนี้กับผู้ชายคนนี้
ลูกสาวก็อ้างว่าก็ฉันเป็นแม่
ฉันเป็นแม่แท้จะพาลูกไปไหนก็ได้
แต่คุณตาเนี่ยคุณตาบอกผมก็เป็นคุณตาไง

สุดท้ายหลานมาเจอกับเรื่องแบบนี้
มาก็แอบมาเราผมก็ไม่อยากให้เข้ามานั่นแหละ

เขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว
เหรอคือมันมีลูกมีเมียอยู่แล้วด้วย

ถ้ามึงยังคบกับคนนี้อีกก็อย่ามายุ่งกับเราเลยวะ

พอเจ็บตอนที่ขาหักไม่รู้มันโดนอะไรก็ไม่บอก

มารู้เขาญาติเขาโทรมาบอกว่า
เด็กขาหักไม่รู้โดนอะไร
แล้วบอกแม่บอกว่ามันตกมาเอง

กลัวตากับยายจะรู้ว่าจะด่าเขาอะ

พอรู้ปั๊บก็ขับรถตามไปเอากลับมาเลยว่ามาเลี้ยงเอง

มันพูดแล้วมันมันแค้น
ยังเด็กตัวเล็กอย่างขนาดนี้

โต๊ะมันอายุแค่อะไรกับนั่นแหละพูดถึงลูกผมก็มันอยู่ไล่เรียก

คือคือเด็กมันก็ไม่มีทางสู้

ใช่ครับ คือคุณตาคุยกับคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราเนี่ย
คุยแบบกลั้นน้ำตา
คุณตาบอกแค้นมากจริงมาทำกับหลานแบบนี้ได้ยังไง

ใช่คุณตาถึงขั้นบอกว่าเคยบอกลูกสาวแล้วนะว่าเออจะไปอยู่กับแฟนไม่เป็นไรนะ

แล้วรับไปแล้วเจออะไรอะเด็กต้องไปเจอกับอะไรบ้างอะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
เยี่ยมน้องเบย์ที่โรงพยาบาลพัทธลุงนะคะ
อบเงินช่วยเหลือซึ่งก็มีน้าสาวดูแลน้องอยู่นะคะ
ก็เป็นผู้รับมอบของช่วยเหลือค่ะ
น้องตอนนี้ยังอ่อนเพลียยังหวาดกลัวอยู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุยกับน้องแต่น้องเพิ่งหกขวบนะคะ
เดี๋ยวก็จะต้องมีทีมสหวิชาชีพมีทางนักจิตวิทยาอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีค่ะ
คุณตาคุณยายไม่ยอมนะคะ ครับ
คุณยายของน้องไปแจ้งความ อ่า
ตามพรบคุ้มครองเด็กและการกระทำความรุนแรงในครอบครัว
ตัวพ่อเลี้ยงไปพบตำรวจตามหมายเรียก

พ่อเลี้ยงคนนี้เขาให้การภาคเศษ
แบ่งรับแบ่งสู้เขาบอกแบบนี้
ใช่ผมตีน้องเบย์จริง ครับ
แต่ผมตีด้วยความรัก
นี่คือตีด้วยความรักเหรอคะ
พ่อเลี้ยงบอกว่าผมตีเพราะรัก
ไม่ได้ใช้ความรุนแรงต่อเด็กแต่อย่างใด
บาดแผลที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากการลื่นล้ม
คุณผู้ชมมันลื่นล้มยังไงคะ
บาดแผลเดี๋ยวขอภาพบาดแผลน้องอีกทีค่ะ

เห็นใจน้องสงสารน้องแต่อยากให้ดู
เพราะพ่อเลี้ยงบอกว่าน้องลื่นล้ม
ตีด้วยความรักไม่ได้ทำรุนแรง
แล้วเจ้าหน้าที่สอบปากคำแล้วปล่อยไปคุณภาค
เจ้าหน้าที่ปล่อยไปมันก็เป็นกระบวนการตามกฎหมายนะ
คือต้องรอผลตรวจจากคุณหมอค่ะ

ว่าบาดเจ็บขนาดไหนบาดเจ็บสาหัสขนาดไหน

จากการตรวจร่างกายของน้องคล้ายกับถูกของแข็งเสียบเข้าไปที่รูทวาร
ตรงนี้สำคัญนะคะอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจต้องขยายผลให้
ว่าน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือเปล่า
นายกัมปนาศคนนี้คือพ่อเลี้ยงนะคะ
เขาให้การภาคเศษนะคะสอบปากคำแล้วปล่อยตัวไป
เขาบอกว่ายังไงนะตีด้วยความรัก ตีด้วยความรัก
ตีจริงแต่ตีด้วยความรักไม่ได้กระทำรุนแรง นี่
นี่เด็กเป็นทั้งตัวขนาดนี้นะ
ผมเชื่อว่าคือหลายท่านเห็นเรื่องนี้แล้วเนี่ย

ไม่เป็นไรค่ะพอแล้วค่ะภาพแผลของเด็กน่าเห็นใจนะคะ

เห็นแล้วก็รักกัมปนาศเหลือเกิน
อยากจะตีด้วยความรักบ้างนะ